ทีนี้คุณผู้ชมมาดูสามีวัยยี่สิบสองปี
จะหาเงินให้เมียไปทำคลอด

ก็นั่นน่ะสิแต่ทีนี้ไม่รอดค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารที่พัทธลุงก็มีการสนที่กำลังกัน
ไปจับกลุ่มในสวนยางพาราเลยนะคะ
ดูบรรยากาศกันหน่อยละกันคุณผู้ชม
มีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ก็ร่วมกับทหารก็วางแผนกัน
เข้าไปบุกจับกลุ่มเครือขายยาบ้า
ไปตรวจสอบแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นที่บ้านหลังนึงค่ะ
ที่หมู่ห้าตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสน
แล้วก็จับกลุ่มตัวนักค้ายาบ้าได้สองราย

แล้วก็ลัดเลาะป่าสวนยางพาราไปไกลเกือบสองกิโลแน่
ทราบชื่อผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็คือนายธรรมรัฐประทุมสุวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปี

อีกคนนึงเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังบุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่ม
ทั้งสองคนกำลังมั่วยาเสพติดกันอยู่หลังบ้าน
พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งกันหลบหนีนะคะ
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถไล่ตามไปจับได้
ส่วนจุดที่มั่วสุมเจ้าหน้าที่เขาก็พบอุปกรณ์การเสพ
พบยาบ้าก็คุมตัวไปตรวจสารเสพติด
พบว่านายธรรมรัฐเนี่ยมีปัสสาวะสีม่วงนะคะ
เบื้องต้นนายธรรมรัฐเองโหโดนจับมาขนาดนี้
ตรวจแล้วยังเจอปัสสาวะสีม่วงอีก
ก็รับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะว่า
ยาบ้าที่พบเนี่ยเป็นของตัวเองทั้งหมด
ซึ่งเขาลักลอบขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่มานานแล้ว
สาเหตุว่าทำไมต้องขายทำไมทำแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่มีงานทำค่ะเขาตกงาน
ก็เลยตัดสินใจหันมาขายยาเสพติดละกัน

รวมถึงเพิ่งรู้ด้วยว่าภรรยาเนี่ยตั้งท้องได้เดือนเสร็จแล้ว
ก็เลยขายยาเก็บเงินค่ะ
จะได้เอาเงินนี้ไว้ให้ภรรยาทำคลอด

เมื่อกี้บอกว่ามีวัยรุ่นชายสิบเจ็ดปีคนนึงใช่ไหม

ปรากฏว่าพอตรวจสอบแล้วเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
บอกว่าวันนั้นที่วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีมาหา
คือมาหาเพื่อที่จะทำว่าวเท่านั้นเอง

แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีแล้วก็ติดต่อญาติให้มารับตัว
ส่วนนายธรรมรัฐเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัว

แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนสพเขาชัยสน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ